ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
เกมที่ใช้เพียงความถนัดความรัก

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับปัจจัยสี่คือความจำเป็นพื้นฐานที่คนเราควรจะมี
แต่ถ้าครอบครัวของเรามีบ้านก็ไม่อุ่น
ท้องของลูกเมียกินก็ไม่อิ่ม
หัวอกของหัวหน้าครอบครัวจะกลัดหนองขนาดไหน

ในความรู้สึกของคนเป็นพ่อ พ่อก็อยากให้ลูกสุขสบายกว่านี้

ผมชื่อประจวบครับ อายุสี่สิบแปดปีครับ
มีสมาชิกที่บ้านทั้งหมดหกคนครับ
มีผมและแฟนผม

เดือนก็มีประมาณสิบวันสิบห้าวัน
บางทีก็หยุดเป็นเดือนเหมือนกัน

แฟนจะทิ้งเงินไว้หนึ่งร้อยบาททุกวัน

ก็ใส่น้ำใส่แล้วก็เอาน้ำอะไรก็ได้

จริงลูกคนเล็กมันต้องกินนมผง
แต่ตอนนี้มันไม่มีตังค์ทำไงได้ล่ะ
เราก็ต้องนมชงให้มันกิน

หอยจุ๊บอะหอยขมอะหอยเชอรี่ก็เอาต้ม
ปกติพ่อเป็นคนทำกับข้าวให้ลูกกินน่ะ
ต้มมาแคะออกมาแล้วก็ผัดกะเพราผัดอะไรอย่างเงี้ยได้

ตื่นเช้ามาบางทีก็ต้องไปวัด

ก็ต้องไปขอกับข้าวเจ้าวาด

บางทีถ้าหลวงตาเห็นหลวงตาก็ให้

พ่ออยู่บ้านหลังนี้มาสิบห้าปีแล้วครับ

พอเกิดมันขอบ้านเลขที่มันขอไม่ได้
มันที่หลวงมันไม่ใช่ที่ของเรา

ถ้าเขามาเวรคืนไอ้ผมก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
มันไม่มีไฟฟ้า น้ำประปาอะไรไม่มีสักอย่างเลย

ก็จุดเทียนบางทีก็จุดตรงหน้าเขาสองอันอย่างเงี้ย

บางทีบางคนเขาก็ทำที่โรงเรียนมาเลย
เราไม่มีตู้เย็นไม่มีทีวี

เพราะว่ามีมันร้อนมันเลิ้น

ที่นี่นะเวลาฝนตกลมแรงๆนี่มันสาดไปยันก้นบ้านนู่นน่ะ
มีอะไรก็เปียกหมดผ้าห่มผ้าห่มที่นอนที่นอนหมอนอะไรพวกนี้
ถังรองที่มันหยดนะบางทีผมเอาเอาถังกระป๋องสังฆทานเอามาจากวัดนั่นแหละ
ผูกเชือกตะปูตีห้อยไว้เลย
ชื่อบุ๋ยค่ะ เป็นลูกคนโตค่ะ
เวลาข้ามฝั่งน้องๆไม่กลัวค่ะ

เวลาเข้าเฝ้าหนูไม่กลัวค่ะ

ทุกวันนี้แม่ลูกต้องสาวแพร่ไปมาทุกวัน
ค่ะอันตรายค่ะน้ำที่นี่ก็ลึกเป็นห่วง
ลูกมีสมบัติที่มีค่าที่สุด
ห่วงถ้าหนูเป็นอะไรไปเขาจะอยู่ยังไง

หนูก็เดินไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวก็ถึง
หนูอยากได้บ้านหลังใหม่ที่ไม่ต้องข้ามฝั่งค่ะ

อยากได้บ้านอยากได้บ้านสัก

บางทีเราไม่อยู่ขึ้นมาก็เดี๋ยวหล่นน้ำตูมแบบนี้
บ้านมีที่ดินที่ดินของตัวเองก็ดี
อันนี้เขาจะไล่มาอะไรเราก็ยังไม่รู้

ที่บ้านเราลำบากแต่หนูก็สู้ค่ะ

หนูเป็นกำลังใจให้พ่อค่ะ

ลูกทั้งสี่คนก็เหมือนหัวใจของผม เรามา

บ้านของเขาไม่มีไฟฟ้าไม่มีทีวีครับ
ไม่มีเครื่องใช้อำนวยความสะดวกใดทั้งสิ้น

สงสารเด็กก็เลยติดต่อทีมงานมาว่า
อยากให้ครอบครัวนี้มาออกรายการ
อยากให้ทางรายการช่วยเหลือครอบครัวนี้ครับ

จากจังหวัดพระนครศรียุธยาครับ

อยู่ด้วยกันหกชีวิตในบ้านหลังนี้
ครับผม พี่จวบอยู่อำเภออะไรอะครับ

เห็นบอกว่าบางวันนะครับอาชีพนี้ก็คือ

เพราะเป็นอาชีพที่ไม่แน่นอนจริงนะครับคุณผู้ชม

นั่นก็หมายถึงว่าไม่ได้เงินเข้าบ้าน

เคยไม่มีงานนานเท่าไหร่ครับพี่จวบ
ประมาณเดือนกว่าเดือนกว่า

ถ้าบางทีผมมีตังค์ผมก็ซื้อไว้

ก็บ้านก็ขอให้มีข้าวติดเอาไว้ก่อนนะครับ
มีไหมมีวันไหนที่ไม่มีข้าวสารติดถังไว้เลยไหม?

คือบางทีไม่มีเลยก็
ก็ต้องอดนะ อดกันไป
เมื่อไม่มีงานไม่มีใครมาว่าจ้างเนี่ย

เห็นเด็กเวลาอาบน้ำอาบท่ากัน

ครับลงคลองมีสะพานหน้าบ้าน

ข้ามฝั่งไปใส่มาทีละสี่ขวดห้าขวด

น้ำกินบางทีก็มีตังค์ก็กดตู้มา
ตู้ห่างประมาณสัก สี่ห้าร้อยเมตรอะ
ไปกดบางทีก็ห้าลิตรสิบลิตร
ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้มากี่ปีแล้วพี่จวบ

คนที่ติดต่อพี่พวกโทรศัพท์มือถืออะไรต่ออะไร

เขาก็มาตะโกนอยู่หน้าบ้านคนละฝั่งคลองอะ
พรุ่งนี้ไปทำงานเขาว่างั้นเอาตะโกน งานมีบางทีก็
ได้บ้านหลังนึงมันก็ประมาณ ยี่สิบวันเนี้ยยี่สิบวัน
บางทีต่อเติมเล็กน้อยก็สิบห้าวันสิบหกวัน
ถ้าได้บ้านหลังใหญ่ๆก็เดือนกว่าๆอะไรเงี้ย
หลังจากนั้นก็บางทีก็ หยุดหยุดยาวมีเหมือนกันกว่าเขาจะได้งานใหม่
ผมไม่ได้เป็นบริษัทไง แต่เขาก็จะมาเรียกงานตลอด
ถ้าเผื่อมีงานนะครับ เพราะเราไม่ขี้เกียจไง
เราเป็นคนขยันแข็งแรง ตอนนี้บ้านที่อยู่เนี่ย
มันไม่ได้เป็นบ้านที่แบบว่าพอออกจากบ้านปั๊บแล้วก็ออกทำงานได้เลย
เพราะมันอยู่คนละฝั่งที่มีถนนครับเวลาที่จะต้องไปทำงาน
จนปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับครับผม
รวมทั้งเด็กด้วยเวลาไปโรงร่ำโรงเรียนอย่างนี้ ใช่ครับ

ไม่มีสะพานเลยเหรอพี่ตรงนั้นน่ะไม่มีสะพานเดินข้ามกัน
มีครับไม่มีมันมีแต่มันเป็น ไกล
มันไกลมันก็เดินรถไปไม่ได้มันก็ติดกำแพงโรงงานเขา
แล้วก็เป็นป่าทางนั้นเลยทึบหมด
ก็เลยต้องสาวแพร่กันไป นั่นแหละมันสะดวกดีไง
นี่แหละคือมัน ไม่กลัวลูกตกน้ำกันเหรอ?
ก็เป็นห่วงไงว่าทำยังไงได้ล่ะ
ผมก็กลัวมันจะตกน้ำตกแล้วเพราะว่ายน้ำเป็นคนเดียว

หนูค่ะ แม่ก็วาดไม่เป็น

อันตรายมากเลยนะพูดจริงนะแล้วอยู่ใกล้น้ำด้วยนะครับ

สาวแพไปไม่เคยตกแต่ถ้ายืนอาบน้ำที่หัวสะพานอะตก

ทุกคนเลยแล้วทำไงใครโดดลงไปคว้าทัน
อันตรายจริงเลยอะลูกเอ้ย

ตอนนี้ที่พี่เครียดที่สุดเลย
และมันเป็นทุกข์ที่พี่ไม่เคยพูด

ที่สุดในชีวิตของพี่คืออะไร?

ความไม่เหมือนเขา

เห็นบอกว่าลูกเคยมาถามเหรอ

เคยสงสารลูกอะสงสารลูก

ไม่ว่าจะเป็นหอยเป็นผักบุ้งก็ดี

พ่อมีอย่างนี้ ลูกก็เลยได้กินแบบนี้
กิ๊กมาถึงพี่กิ๊กบ้าง
เลี้ยงลูกทั้งหมดสี่คน

จวบต้องออกไปหางานนอกบ้าน
เห็นบอกว่าบางวันไม่มีข้าว

ต้องไปรอข้าวจากทางวัด

ก็ขอเขาที่ว่าตอนที่เขาทำบุญแล้ว

ฝาดใบไม้เขาหลวงตาเขาก็ให้
เจ้าวาดเขาก็ให้เรื่อย

ที่เราเกิดมาแล้วครอบครัวเราไม่พร้อม

เด็กได้กินขนมกันบ่อยไหมลูก

อยากกินค่ะ
หนูรู้ไหมหนูพูดอย่างนี้

รู้ค่ะ พ่อไม่อยากให้ลูกอด

โกรธพ่อไหมที่พ่อไม่มีขนมให้หนูกิน
ไม่ค่ะ

หนูค่ะ

วันนี้พี่เอมีขนมเค้กอร่อย

ชอบไหม แบบนี้เคยกินไหมลูก

มานี่ลูกถ้าเกิดว่าเรามีของดีแบบนี้นะลูกนะ

นี่พ่อ เฮ้ย
พี่จวบครับ

ผมเอาไม้แบบมาแล้วก็พวกสังกะสีพวกเราไปทำงานก่อสร้าง
ขอเข้ามาเอามาทำทีแรกก็เช่าบ้านอยู่ตอนนี้
มันก็แป๊บเดียวมันก็เดือนทีเงินออกมันตรงมั่งไม่ตรงมั่งงานก่อสร้างอะนะ
อ้าวแล้วที่ตรงนี้มันเป็นที่ของใครอะครับ

สิ่งที่ลำบากจากบ้านหลังนี้นั่นก็คือที่ผมเห็นนะเวลามันพายุมันมา
ลมมาแรงสังกษีเปิดเลยเหมือนกันนะ
กลัวมันจะเอาไปเหมือนกันวันนั้นผมอยู่บ้านพอดี
สังกษีเปิดแล้วผมต้องวิ่งไปหลังบ้านเอา
เอาไม้ที่เป็น หนักมาทับไว้เอามาทับไว้ หนัก
ไม่งั้นไปเหมือนกันพอดีอยู่บ้านวันนั้นอยู่บ้านพอดี
และช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฟ้าหน้าฝนด้วยนะครับ

แต่ภัยจริงเลยนั่นก็คือ
ไม่รู้ว่าเขาจะต้องให้ลื้อถอนเมื่อไหร่

เพราะมันมีพวกกล้องเกิ้งเขามาส่องหลักแดงหลักอะไร

นั่นแหละเราก็ น่าจะรู้
แล้วถ้าวันนี้ถ้าเผื่อว่าพี่จวบได้ทุนไปต่อชีวิตนะครับ

กะว่าจะหาที่อยู่ใหม่ให้มันดีๆกว่านี้
เพราะว่า อย่าง ธรรมดามันตรงนั้นมันก็อันตราย
เฉพาะเด็กนะไอ้ตัวผมไม่เป็นไรหรอกตัวผมไม่เป็นไรเพราะผม ชินแล้วไง
เพราะเด็กๆมันวันหนึ่งถ้าเกิดเราไปทำงานปุ๊บเนี่ย

คือกลัวอย่างเดียวว่าเราไปทำกลับ

ขอเป็นกำลังใจให้นะพี่จวบนะ

เรามาใช้โอกาสในเกมต่อชีวิตแล้ว
แต่ไม่รู้นะครับต้องทำให้สุดความสามารถนะครับเมื่อมีโอกาสแล้วเราก็ต้องคว้าไว้
เดี๋ยวช่วงหน้าคงต้องตอบคำถามกับโจทย์สี่ข้อ ผมภาวนานะขอให้ได้ทุนไปต่อชีวิตที่สูงสุดนะครับในวันนี้
คุณผู้ชมครับคำว่าพ่อ

อยากมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับลูก
แต่เมื่อพ่อทำจนสุดกำลัง

แต่ก็ยังไม่สามารถให้ลูกกินดีอยู่ดีได้

ครอบครัวของพี่จวบนะครับมาขอโอกาส

ให้พี่จวบสามารถที่จะคว้าโอกาสตรงนี้

ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับกับเกมต่อชีวิตครับ
ให้ทำดอกกุหลาบพร้อมติดลิฟตบิ้น

ภายในเวลาสามนาที